เหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจับงูเห่าด้วยมือเปล่า
แหว่ นี่
โอเค

คือพี่พินโย คุณคุ้นชื่อป่ะ?

พี่พินโยเราเล่าบ่อยมากเลยนะคะช่วงหลังเนี่ย
พี่พินโยเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ว่ามีงูเห่าเข้าไปหลบอยู่ในห้องน้ำ
ผมนึกออกแล้วพี่พินโยที่เป็นลูกครึ่งบาซิล

พี่กัดแล้วคุณจะตกใจงูเห่าเข้า

ในซอยประเสริฐมนูลกิจ เออ
พร้าวกรุงเทพมหานคร ขนลุกยังคือไม่ได้ขนลุก ลาดพร้าวเหรอ

เปล่าแล้วขนลุกว่ามันอยู่กรุงเทพแล้วมันอยู่กลางเมืองลาดพร้าวมันยัง
มีงูเห่าอีกเหรอ คุณ แล้วต้นโตอย่างใหญ่ ดูดิ
บอกเลยขนลุกแล้วใกล้บ้านด้วยขนลุก

ปี๊บนั่นน่ะ เออคุณดูดิเนี่ย

เปล่าเพราะเขาใช้ความชำนาญส่วนตัว

ใช้เวลาไม่นานนะคะจับงูเห่าลง

อาย ไม่ได้คุมมันเอามันเข้า
ไปอยู่ในปี๊บ ตายเลยทีนี้ แล้วปิดปั๊บ
เรียบร้อย นั่นแหละแล้วเดี๋ยวจะเอางู คุมตัว
ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติคือธรรมชาติไม่ในกรุงเทพด้วย

มาอยู่ในบ้านในแถว
พร้าวได้อะแต่ฝากด้วยนะคุณผู้ชม
ช่วงนี้ฝนหน้าฝนแล้ว

กับน้ำมันอาจจะมาตามน้ำหา

ป่าหรือเป็นหมู่บ้าน

ป่า คุณนึกออก

ไปซื้อบ้านหลังหนึ่งเป็นหมู่บ้าน
แต่ว่าเป็นบ้านมือสองรู้ป่ะ
ทัพงูเห่าอะ อุ้ยเรามาช่วยกัน
จริงจริงมาเป็นครอบครัวเลย ต้องระวังนะ
วังนี่บ้านในกรุงเทพเหมือนกันนะคะคุณเช็ค

ห้ามลอกเลียนแบบใช่

พินโย เป็นลูกครึ่งบราซิล

พินโยเดอะสเนคแรงเลอร์ อ๋อเหรอ